ติดตามเรื่องของปฏิบัติการกวาดล้างการค้า มนุษย์ค่ะครับ
ในช่วงเวลานี้ตอนนี้เลยนะคะทางตำรวจกองบังคับการตำรวจนครบาลสี่
ซอย สิบเอ็ด ที่ถนนพระรามเก้า แขวงบางกะปิเขตห้วยขวาง

ปฏิบัติการครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะเราจะไป
ติดตามบรรยากาศกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะ

คุณเศรษฐาโสรินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ในสายนะคะ

ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับเมื่อประมาณห้านาทีที่ผ่านมานะครับ
กำลังตำรวจนครบานสี่พร้อมด้วย
ตำรวจสถานีตำรวจนครบานวังทองหลาง
ได้นำกำลังตำรวจเข้ามาตรวจสอบ
ซึ่งขณะนี้นะครับตำรวจก็อยู่ระหว่างกระจายกำลัง

ระหว่างทำการตรวจสอบหาสารเสพติดในร่างกายของพนักงานประจำร้านนะครับ
ซึ่งตอนนี้จากภาพบรรยากาศทางภาพในขณะนี้
จะเห็นว่าค่อนข้างผู้ที่เข้ามาใช้บริการนั้นค่อนข้างบางตา
แล้วก็ก่อนหน้านี้ผมได้เดินไปสำรวจบริเวณตู้กระจก
ที่ อาจจะทราบดีว่าอาจจะมีผู้หญิงหญิงสาวบริการที่จะนั่งบริเวณประจำนั้นนะครับ
ก็กลับว่าว่างเปล่าไม่มีใครนั่งอยู่เลยนะครับ
ค่ะ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยก็คือสามารถดำเนินการอะไรกับใครได้บ้างหรือยังคะ
หรือว่าเป็นเพียงการเข้ามาตรวจสอบเท่านั้นคะ?
ตามนโยบายของ ของ ตำรวจนครบานนะครับ
ท่านสานิทนะครับก็ได้กำชับให้ตำรวจแต่ละพื้นที่นะครับ
ตรวจสอบสถานบริการในจุดในเขตรับผิดชอบของตัวเองนะครับ
หลังจากที่เมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ กรมการปกครองได้นำกำลังเข้าตรวจสอบสถานบริการนาตาลี
จนกระทั่งพบมีหญิงสาวที่เป็นชาวต่างด้าว
จำนวนหลายลายนะครับซึ่งเป็นการทำงานผิดกฎหมายด้วย
แล้วก็พบว่ามีการจ่ายสวยให้กับเจ้าที่ของภาครัฐด้วยนะครับ
จนทำให้ทางตำรวจเนี่ยครับในหลายพื้นที่ก็ได้มีการ ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานบริการในครั้งนี้นะครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันตอนนี้นะครับที่พื้นที่ของสถานีตำรวจนครบานสุธิศาลนะครับ
ก็ได้มีการนำกำลังพร้อมเจ้าที่ทหารนะครับเข้าไปตรวจสอบอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ
แต่ว่า ในขณะนี้ผมอยู่จุดที่ย่านถนนพระรามเก้านะครับก็ยังไม่พบนะครับว่า มีการทำผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับ
ส่วนตอนนี้เจ้าที่ก็กระจายกำลังตรวจสอบพนักงานทุกคน ในการตรวจสอบประชาชนนะครับรวมถึง สิ่งผิดกฎหมายที่จะอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
แต่ว่า เพิ่งเข้ามาตรวจสอบนะครับยังยังตอนนี้ยังไม่เจออะไรนะครับต้องต้องรอผลการตรวจสอบอีกสักนิดหนึ่งนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ทางกำลังของตำรวจเนี่ยได้กระจายกำลังเต็มทุกพื้นที่ บริเวณสถานบริการอาบอบนวดตรงนี้นะครับ ครับ
คือเพิ่งผ่านมา ห้า นาทีในการเข้าไปตรวจค้นที่สถานแห่งนี้นะครับ
รอบนี้ตำรวจนครบาลสี่เป็นหน่วยกำลังหลักเพียงหน่วยเดียวเลยไหมครับหรือว่ามีเจ้าภาพรายอื่นร่วมด้วยในการตรวจสอบครับคุณเศรษฐาครับครับผม ครับ
ครับในครั้งนี้นะครับทางตำรวจนครบาลสี่เพียงหน่วยเดียวนะครับได้นำกำลังเข้ามาตรวจสอบเพียงหน่วยเดียวนะครับไม่ได้มีการสนธิกำลังกับหน่วยอื่นแต่อย่างใดนะครับ ค่ะ ครับ
ใช้กำลังเยอะไหมครับในการเข้าไปตรวจสอบในรอบนี้ และคาดว่าจะได้ผลสรุปจากการเข้าไปตรวจค้นในพื้นที่นี้เนี่ยประมาณเมื่อไหร่ครับ
แล้วก็ภาพที่เห็นด้วยนะครับว่ายังไม่พบอะไร
แล้วก็ทางตำรวจก็อยู่ระหว่างกระจายกำลังเข้าตรวจสอบอยู่

คุณเศรษฐาคะเนื่องจากว่าวันนี้เป็นคืนวันศุกร์ด้วยนะคะ

จะมีการกระจายกำลังสุ่มใช้เป็นการสุ่มตรวจแต่ละพื้นที่
ยังยังไม่ได้บอกพี่กัดว่าจะไปจุดไหนนะครับ
ถ้าเกิดว่าหากมีการตรวจสอบพื้นที่ใดเนี่ย
นำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน

เพิ่งทำการตรวจค้นจุดแรกนะครับ
ครับ ณตอนนี้เองเนี่ยเข้าไปตรวจค้นเอาห้านาทีผ่านไปแล้ว ค่ะ
ได้เจอกับเจ้าของลาเดฟองอาบอบนวดแล้วหรือยัง
ได้พูดคุยบ้างไหมครับตำรวจได้เจอหรือยังฮะ
ครับตอนนี้ยังยังยังไม่เจอเจ้าของนะครับ
มีเพียงพนักงานเป็นผู้จัดการของสถานบริการนะครับ
ที่ทาง ตำรวจก็ทำการตรวจสอบอยู่นะครับ ครับ
ค่ะ เห็นเมื่อสักครู่คุณเศรษฐาเอ่ยถึงว่า

และมีทหารสนที่กำลังเข้าร่วมด้วยเหรอคะ?
อ่ากำลังวันนี้ครับทางจากจากข่าวที่ผมได้ได้เห็นนะครับ

เป็นเป็นเฉพาะเพียงของตำรวจอย่างเดียวนะครับ
อ่าส่วนอีกจุดอื่นนะครับก็

ไปตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราอีกหนึ่งท่านตอนนี้เข้าไปแล้ว
แต่ว่ายังไม่ได้รับรายงานออกมานะครับว่าพบความพบสิ่งผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับ ค่ะ อ่าเอาละค่ะ
ขอบคุณนะคะ คุณเศรษฐาโส รินนะคะ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะขอบคุณครับ
ไปร่วมกับปฏิบัติการของตำรวจกองบังคับการตำรวจนครบาล
สี่ นะคะตรวจสอบสถานบริการต่างๆนะคะ
เพราะกลัวว่าอาจจะมีการค้ามนุษย์หรือไม่
หรือมีคนใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายหรือไม่ด้วยค่ะ
รอผลการตรวจสอบก่อนเพราะว่าเพิ่งผ่านพ้นไป ห้า นาทีเองนะครับ
เว้นมาสามวันเองหลังจากที่ก่อนหน้านี้เองเนี่ย
กรมการปกครองแล้วก็ทหารเจ็ดมิถุนานาตรีอาบอบนวด
รอบนี้เป็นลาเดฟองอาบอบนวดของตำรวจนครบาล
แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือนครบานสามกับทหารส่วนที่กำลังอีกจุดหนึ่งด้วย
ทั้งหมดนี้คุณผู้ชมติดตามได้อย่างต่อเนื่องผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ